รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานออกมาเปิดเผยนะครับว่า
ตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุไปยิงกลุ่มวัยรุ่นจนบาดเจ็บและเสียชีวิต
ในซอยเฉลิมพระเกียรติ สิบสี่ เขตประเวศแล้วครับ
โดยช่วงบ่ายวันนี้ผู้บังคับการตำรวจนครบานห้า
พลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วมผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
กล่าวถึงความคืบหน้าในการติดตามตัวมือปืนที่ก่อเหตุ
ยิงนายทศพรชูเกตนายอนุชาเกรดวิทย์เสียชีวิต
และนางสาวสิริวัลทิติประเสริฐได้รับบาดเจ็บ
ภายในทาวน์เฮาส์สองชั้นที่ชั้นล่างเป็นร้านขายของชำในซอยเฉลิมพระเกียรติ สิบสี่ เขตประเวศเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
สวนชุดทำงานกำลังเร่งเดินหน้าสืบสวนสอบสวนและรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ก่อนจะเรียกประชุมทีมพนักงานสืบสวนสอบสวนในช่วงบ่ายของวันนี้
สำหรับสาเหตุของการลงมือตำรวจก็ยังไม่สามารถตัดประเด็นใดทิ้งไปได้ครับ
แต่ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจผิดกฎหมาย
เนื่องจากทางการสืบทราบสืบสวนพบว่า
ผู้ตายทั้งสองนั้นมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเกี่ยวกันกับเรื่องของการทำธุรกิจผิดกฎหมาย
ส่วนการสอบปากคำนางสาวสิริวัลพยานผู้รอดชีวิตพลตำรวจตรีสมประสงค์ระบุว่า
พนักงานสอบสวนยังไม่ได้เริ่มสอบปากคำเพราะต้องรอให้พยานรักษาตัวให้หายก่อน
ล่าสุดพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า
จากแนวทางของการสืบสวนสอบสวนของตำรวจทำให้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วบางส่วน

ขณะนี้ได้ให้ฝ่ายสืบสวนเร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนมาสอบสวนต่อไปแล้วครับ